ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดติดไฟแดงอยู่คันแรก
รถบรรทุกปูนมาจอดต่อท้ายห่างกันสักประมาณสองเมตร
แต่พอไฟเขียวปุ๊บรถบรรทุกปูนออกตัวลากรถมอเตอร์ไซค์ไปทั้งคนทั้งรถ

ชาวบ้านบ้างก็บอกว่ามันเป็นแยกอาถรรพ์

บอกว่ามีคนเจ็บคนตายเยอะแต่บางส่วนก็บอกว่ามันคือความประมาทของคนนั่นแหละนะฮะ
ทำไมถึงมองไม่เห็นเหรอเขาก็จอดตั้งนานแล้วทำไมถึงขับลากไปแบบนั้น
ไม่คือถ้าขับมาต่อท้ายเขาจะบอกว่ามองไม่เห็นคงไม่ได้
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายนแล้ว
แยกที่เห็นมันคือสี่แยกสะพานสร้างใหม่ตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
คนที่บาดเจ็บคือนางสาวกิ่งแก้วเวียกกลางอายุ๒๔
เธอก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปไปจอดอยู่กลางสี่แยกติดไฟแดงอยู่
พอไฟเขียวปุ๊บไอ้รถบรรทุกปูนข้างหลังเนี่ยฮะ
ไม่รู้ยังไงครับเร่งเครื่องลากไปเลยครับ
ตัวเธอก็มุดไปอยู่ใต้รถถูกทับลากไปไกลสักยี่สิบกว่าเมตรได้โอ้โห
แล้วก็มีคนตะโกนบอกรถบรรทุกปูนก็เลยหยุด
คนขับบอกว่าไงไหม มองไม่เห็น
ชาวบ้านถามมองไม่เห็นได้ยังไงเขาจอดหน้าคุณอยู่ต้องสองเมตร

จุดนี้มันเคยเกิดเหตุบ่อยคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของรอยต่อระหว่างอำเภอบ้านหมอกับอำเภอดอนพุธ
แล้วก็มีรถบรรทุกอะไรแบบนี้เยอะนะครับ

ไปถามหน่วยกู้ภัยดวงตะวันจุดสพบ้านหมอคือนายรัชนีกรเฉลิมวัด
เขาบอกว่าคือแยกนี้มันมันมีคำร่ำลือของชาวบ้านว่าเป็นสี่แยกอาถรรพ์นะฮะ
มีคนเสียชีวิตที่แยกนี้แล้วสองศพ
ลักษณะมันคล้ายกันเลยไปฟังเสียง
เขาเล่าหน่อย อ่า ล้อจอดอยู่ด้านนู้นนะฮะอย่างอย่างคันนี้นะฮะที่ที่ที่เห็นนะครับก็ อ่ามอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้านะครับมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้าแต่ซึ่งนะครับเนี่ยรถอย่างไฟเขียวอย่างเงี้ยฮะไฟเขียววิ่งผ่านนะครับ คือจะแดงแล้วแดงแล้วแต่ไม่ยอมจอดซึ่งมอเตอร์ไซค์คันหน้าเนี่ยไม่กล้าที่จะเลี้ยวตัด
ไปทางเส้นนี้นะครับไม่กล้าที่จะวิ่งข้ามมานี่ก็เลยชะลอก่อนและขณะท่านธนวิสัยนะฮะก็จะเห็นว่า

จะมองไม่เห็นรถรถมอไซค์แล้วว่าจอดอยู่ด้านหน้า

ข้ามมาแล้วนะครับพอมาถึงตรงนี้

หรือเปล่าแต่มันเป็นเรื่องที่วินัยมากกว่ามั้ง

เขาก็ไปแล้วก็ไปไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ

ในภาพนี้คุณผู้ชมนะยังอาการสาหัสยังอยู่ที่ห้องไอซียูของโรงพยาบาลพระพุทธบาท
ยังไงก็ฝากนะวันหยุดยาวเราไม่อยากจะให้มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
เพราะแค่โควิดสิบเก้าเนี่ยมันก็มากพอแล้ว